สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีครับ สด ใหม่ ให้เยอะ ครับ ค่ะ เอาละค่ะ
วันนี้นะคะก็มาที่ข่าวแรกอยู่ที่หน้าหนึ่งของไทยรัฐวันนี้เลยนะคะ
ก็เปิดเผยผลงานวิจัย สิบหก สถาบันอุดมศึกษานะคะ
ในงานพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
พบปรากฏการณ์คนไทยแห่กราบพระบรมศพอย่างเนืองแน่น
เกิดจากความทรงจำความประทับใจในพระจริยวัตร
ความทุ่มเทพระวรกายรวมถึงความรักความศรัทธาของประชาชนค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรพักษ์ชัยชนะ
อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย

วิจัยได้แจกจ่ายแบบสอบถามให้กับประชาชน
ที่มาเข้าคิวรอกราบศักระพระบรมศพ
ตลอดจนเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยเบื้องต้นได้ข้อมูลประกอบที่น่าสนใจค่ะ
อาทิในหัวข้อวิจัยเรื่ององค์ความรู้
การบริหารจัดการพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ก็พบว่าได้พบวลีหนึ่งที่ว่า
ขอทำเพื่อน้อมนำถวายพระองค์เป็นครั้งสุดท้าย
หน่วยงานมักใช้เป็นหลักคิด
ทำให้ความขัดแย้งต่างในการทำงานนั้นไม่เกิดขึ้น
หรือเกิดขึ้นแล้วก็สามารถยุติได้ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพักษ์ยังกล่าวอีกว่า
สำหรับปรากฏการณ์ที่มีประชาชนเดินทางมาแสดงความอาลัยจำนวนมาก
จากงานวิจัยพบว่ามาจากการที่ประสงค์นิกรชาวไทย
ทราบซึ้งในพระจริยวัตรและความทุ่มเทพระวรกายของพระองค์
ทรงมีต่อประชาชนตลอดระยะเวลาที่ทรงคลองราช
ประกอบด้วย หนึ่ง พระราชกรณียกิจของพระองค์
หลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่ทรงยึดถือคือ
ทศพิษราชธรรมพรมวิหารสี่สังคหาวัตถุสี่
พระราชดำรัฐของพระองค์ที่ว่าเราจะคลองแผ่นดินโดยธรรม
ทั้งหมดล้วนทำให้เกิดภาพประวัติศาสตร์ของความรักความศรัทธา
จนทำให้ประชาชนยอมมาต่อแถวรอกราบพระบรมศพนานหลายชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นบุญบารมีของคนไทยจริงๆ มีพระองค์ท่านนะฮะเป็นร่มโพล่มไทรของเรานะครับ ใช่แล้วนะคะ
เอาละครับต่อไปนะฮะจะเป็นเรื่องราวนะครับของการออกเก้าคำสั่งนะครับแก้วิกฤตสงฆ์นะฮะ
ห้ามไลฟ์ห้ามแชร์บางวัดเริ่มปลดป้ายนะฮะเช่าวัตถุมงคลลงเรียบร้อยนะครับ
เจ้าคณะใหญ่ออกคำสั่งคุมเข้มพฤติกรรมพระเนรเก้าข้อ
ล่าสุดนะฮะสำรวจวัดในกรุงเทพมหานคร เริ่มปลดป้ายนะฮะแล้วก็ตู้จำหน่ายวัตถุมงคลออกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะได้มีรายงานนะครับจากประกาศคำสั่งของพระเถระและก็เจ้าคณะปกครองหลายระดับ
ส่งตรงนะฮะถึงวัดต่างๆนะครับเพื่อแก้วิกฤตสงฆ์ที่มีความเสื่อมเสีย
อันก่อให้เกิดความไม่เลื่อมใสศรัทธานะครับพร้อมจัดระเบียบคุมเข้มทั้งพระสงฆ์และเณรเก้าข้อดังนี้นะครับ
ห้ามแสดงพฤติกรรมไม่สอดคล้องเพศกำเนิด
ห้ามวิพากษ์วิจารณ์เรื่องต่างๆอย่างไม่เหมาะสมส่อยั่วยุปลุกปั่นก้าวร้าว
กระทบกระเทือนความมั่นคงต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ
งดการใช้โซเชียลมีเดียเช่นเฟซบุ๊กห้ามกดไลค์กดแชร์โพสต์ภาพ
รวมถึงข้อความวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นต่างนะครับ
ห้ามภิกษุนะครับและคฤหัสถ์เรียรายตั้งแผงพระนะฮะวัตถุมงคล รูปเหมือนรูปบูชา
ในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่า
ห้า ห้ามติดแผ่นป้ายโฆษณาพระพุทธรูปพระเครื่องวัตถุมงคลเทวรูปอ้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
งดขึ้นป้ายงานพุทธพิเศษข้อเจ็ด
ห้ามเดินทางไปสถานที่ไม่ควรแก่บรรพชิต
ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารผิดการะเทศะ
ห้ามเรื่องโรควัชโรคกวัชระเอ่อโกโรควัชชะ
ผมอ่านถูกนะ การแต่งกายที่ไม่เหมาะสมเช่นการใช้ย่ามแล้วก็รองเท้าที่ไม่ใช่ของสงฆ์
หน่อยไม่ได้ใส่แว่นตา วันนี้ตางง
นี่แหละฮะก็คือจะเป็นเป็นเก้าข้อนะครับที่เป็นคำสั่งส่งเพื่อแก้วิกฤตนะฮะของเขาเรียกว่า
ของคนที่ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยจะศรัทธาในสงฆ์แล้ว นะ เพราะว่าบางทีก็ เข้าใจเพศสภาพนะที่บางทีไปบวชแต่นั่นแหละนั่นแหละ นะถูกต้อง
บางทีออกมาแสดงแบบแต่งหน้าทาคิ้วเต้นหรืออะไรอย่างนี้

แล้วก็มีการไปอวดอ้างอิทธิฤทธิ์บางทีเป็นพระเอง
แต่ว่ากลับไปบอกฉันสามารถดูดวงได้ดูหมอดูเหล็กก็ไม่ได้
กันอันนี้ถือว่าผิดตอนนี้ผิดแล้วนะครับกฎออกมาแล้วนะครับ
เมื่อเช้านี้ฉันได้ไปทำบุญที่วัดเขาใหญ่
สัมมปันโนนึกออกไหมเป็นวัดของ หลวงพ่อหลวงตาบัว
ซึ่งอยู่ตรงเขาใหญ่โอ้โหแบบว่ามีระเบียบเรียบร้อยสงบดีนิ่งเป็นวัดป่า
งามมากงามไปแล้วแบบปิติปิติสุดเลย อืม
มีโอกาสได้ไปนะไม่ไกลเลย
เดี๋ยวก็ต้องรอดูต่อไปว่าเก้าคำสั่งนี้สามารถแก้วิกฤตสงฆ์ได้จริงหรือไม่
แล้วก็จะมีวัดไหนหรือสงฆ์รูปไหนปฏิบัติตามไหม
และถ้าไม่ปฏิบัติตามจะทำยังไง
มาอีกเรื่องค่ะเสกโลโซก็ทำเซอร์ไพรส์นะคะ
โพสต์ภาพน้องลียองก็ระบุว่าเป็นลูกชายคนล่าสุดที่เกิดกับแฟนสาว
ก็เป็นเรื่องฮือฮาในโลกของออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อตอนเย็นของวันเมื่อวานนี้ค่ะคือวันที่หนึ่งตุลาคม
ก็โพสต์ภาพเด็กทารกหน้าตาจิ้มลิ้มนะฮะตากลมโตนะคะพร้อมกับข้อความว่า
ขอแนะนำน้องลียองเด็กชายพัฒนศักดิ์สุขพิมายนะคะ
เกิดวันที่เก้ากรกฎาคมปีรกาลูกชายคนล่าสุดของเฮียเองจ้า
เพียงแค่นี้ก็ทำให้พวกแฟนคลับเข้าไปกดไลค์เพื่อแสดงความยินดีกันแบบว่า
เยอะแยะมากมายเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวสุขพิมาย
ก็เยอะมากนะคะที่เข้าไปนะแสดงความยินดี
แล้วก็ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงบางคนก็คิดว่าอย่างนั้น
มาดูที่ด้านของศิลปินซึ่งบริษัทสปีดวัน
นักแสดงสาวได้แล้วก็ตอนต้นสังกัดเนี่ย
ก็เพิ่งที่จะทราบข่าวพร้อมกันในวันเดียวกันนี่เองอะนะฮะ
ว่าเธอมีลูกแล้วเกษตร
ซึ่งก่อนหน้านี้ในงานครอบครูเดือนสิงหาคม
นักแสดงสาวแซนวิชก็เดินทางมาร่วมด้วย
มาด้วยรูปร่างที่อวบนะฮะก็ทุกคนก็ถามบอกว่าเป็นอะไร
นางก็บอกก็เปิดร้านขนมก็คงจะต้องชิมต้องกินอะไรกันเนี่ยนะ
ก็เลยอ้วน ทั้งนี้เนี่ยนะคะ ร่างอ้วนขึ้น
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพัน
ร็อกเกอร์หนุ่มเนี่ยเขาเคยประกาศพบรักใหม่
แล้วก็เปิดเผยตัวนะฮะกับดาราสาวช่อง๗
คือน้องแซนวิชนี่แหละค่ะซึ่งก็ตอนนั้นเสกก็เปิดว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายที่เข้ามาจีบตัวเองก่อนนะ
ซึ่งก็ชอบที่ตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ตรงเถื่อนดีนะฮะ
ในขณะที่นักร้องหนุ่มมาสเซอร์ก็บอกถึงสาเหตุว่า
ก็ที่ชอบแซนวิชก็เพราะว่าน้องก็น่ารักนิสัยดี
แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลดูแลผมเป็นอย่างดีด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องวัยที่ต่างกันก็คงจะไม่เป็นอุปสรรคอะไรนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นนุ่มอยู่

เคยนั่งคุยสัมภาษณ์อย่างนี้เลยนะ
ตอนนั้นตอนจำได้ตอนนั้นที่มีข่าวคุณเสกเนี่ย

ก็กำลังคุยอยู่แต่ยังขออนุญาตไม่ใช่คำว่าแฟน

พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบข่าวเขาก็หายไป
แล้วก็เคยมาคุยกับคุณการนะฮะ

ตอนนั้นคุณการบอกว่าเขาเหมือนกับ

จนกระทั่งล่าสุดอยู่ดี

ก็ในเมื่อทั้งคู่ก็ไม่ได้มี

เมื่อตอนประมาณสักบ่ายสองโมงเนี่ยนะฮะ

โดยที่คุณการได้หอบหลักฐานเปิดเผยถึงอดีตสามีแบบไม่หมกเม็ดเลย

โดยคุณการเนี่ยได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่า
เขาบอกเรานะครับว่าจะไม่ออกสื่อเรื่องลูกใหม่
เขาบอกเราว่าอย่าให้ลูกรู้นะฮะ

ลักษณะเหมือนแบบหมายถึงลูกสามคนของแกที่มีอยู่
นะฮะคือตอนแรกไปบอกลูกว่าว่าอย่าให้ลูกรู้นะ
แต่อยู่ดีคุณเสกโพสต์ออกมาคุณการก็พูดแบบนี้นะครับ

ถามว่าเลวเกินไปไหมโอ้โหที่ใช้ลูกเป็นเครื่องมือที่จะทำให้พี่เจ็บใจ
เขารู้ว่าเรารักลูกมากทำให้ลูกเจ็บทำให้การเจ็บ
เขาคงคิดจะแก้แค้นก็เลยมาโพสต์แบบนี้ว่าตัวเองมีลูกนะฮะ
ส่วนกับแซนวิชนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีมาปรึกษาว่าพี่เสก
เขาคุยกับตู้เย็นเห็นสิ่งลี้ลับคืออะไร
เหมือนเดิมอาการเดิมเราไม่ได้เอ่ยนะว่าเขาเล่นยาหรือไม่เล่นยา
แต่อาการคืออาการเดิมเขาคิดว่าพี่กับแซนวิชคิดแผนชั่ว
เขาเลยไลน์ไปด่าแซนวิชยับเลยส่วนกับแซนวิชตอนนี้เนี่ยนะฮะ
เขาก็แยกกันอยู่เขาบอกว่าเสกไปด่าแล้วก็ไล่เขาไป
แซนวิชเป็นยังไงพี่ไม่รู้เพราะไม่รู้จักกันมาก่อน
แต่ตอนนี้คุยกันทุกวัน ยังไงเนี่ยนะฮะ
เพราะเขามาคุยกับพี่พี่ก็คุยด้วยพี่เป็นคนจริงใจ
คุยได้ถ้าเขาจะมาหลอกมาโกหกพี่ไม่สน
ทำไมมาหลอกมาโกหกไม่สนนะต้องสนสิมาหลอกมาต้องสนนะ
ส่วนเรื่องที่คุณเสกลงรูปโพสต์เฟซบุ๊ก
แซนวิชเนี่ยเขาบอกว่าเขาเครียดไม่รู้ว่าเสกจะขยี้ทำไม
เขาอยากรู้จุดประสงค์ของเสกว่าจะทำเพื่ออะไร
และที่สำคัญเนี่ยนะฮะน้องคือลูกของเซนวิชเนี่ยนะฮะ
คือลีอองเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อนี้ เขาใช้นามสกุลของผู้หญิง
อ้าว ยังไงเนี่ย นี่คือแปลกนะ
พ่อผู้หญิงเป็นคนตั้งให้ไม่รู้ว่ายังไง
พี่ไม่รู้ว่าใครโกหกกันแน่แต่ว่าถ้าน้องเขาไม่มีอะไรกับพี่
พี่บริสุทธิ์ใจกับเขาจริงถามว่าทางนู้นเนี่ยได้จดทะเบียนไหม
ก็ยังไม่ได้จดแต่รับรองบุตรจริง อันนี้คุณการบอกอย่างนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องสินสมรสที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คือ
ไม่ได้ครบทุกอย่างทวงเงินก็ยากนะฮะ
เขาบอกไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอุ้ยเหรอ
เขาพูดแบบนั้นก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันตอนนี้สิบกว่าล้านแล้ว
ตามที่สารตกลงไว้สามล้านพอพี่ทวงเขาก็จะบอกว่าเล่นคอนเสิร์ต
ผ่อนเอานะฮะรอฉันมีเงินก่อนนะไม่รู้สถานการณ์การเงินแย่ลงหรือว่าหรือเปล่านะฮะ
เพราะเขาทำหลายอย่างเหลือเกินแต่พี่เนี่ยทำงานไม่ได้รอเงินจากเสกบอก
ตัวเขาเองทำงานเขาไม่ได้รอเงินจากเสกนะฮะเพราะเสกเนี่ยไม่ได้ให้เงินพี่ใช้
นักข่าวถามต่อนะฮะคุณการตอบมาว่าถามว่าเลิกแล้วทำไมยังไปพัวพันกันอีกกับคุณเสก นะครับอืม
เขามายุ่งกับพี่เองคุณการบอกนะฮะพี่ไม่ได้เข้าบ้านเขานะเขาเนี่ยมาที่บ้านพี่เองเลยนะ
ทุกวันนี้เนี่ยเราอยู่ในฐานะเพื่อนอยู่แล้วเขาบอกว่าจะไม่ให้ใครเข้าบ้านจะมีแค่เราห้าคน
คือมีพี่มีเสกนะฮะแล้วก็มีลูกอีกสามคนลูกเองก็พยายามไกลเกลี่ยให้กลับมาคืนดีกัน
แต่เสกเนี่ยไม่สนใจลูกเลย สุดท้ายตนอยากให้เสกมาขอโทษตนกับลูกนะฮะที่ทำผิดสัญญาที่ทำให้ลูกเสียใจอืม
แล้วก็หนึ่งปีที่แล้วเนี่ยนะฮะเขากลับมาให้ตนช่วยเหลือทุกอย่าง ตนก็ช่วย
แต่พอไม่ได้เนี่ยก็คิดว่ากับเซนวิชคงจะเป็นแผนชั่วที่ทำให้เขาเจ็บใจ
เอ๊ะยังไงเนี่ยผมงง งงเหมือนกันค่ะ
คือจริง ๆ แล้วอืมเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในอะเนอะ ผมมองว่าเป็นเรื่องภายใน นั่นน่ะสิ ก็นี่ไง
คือจริงสองคนเขารู้ว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิดอะไรคือใครโกหกอะไรคือใครที่พูดจริง
แต่ตอนนี้เนี่ยพอเวลาต่างคนต่างออกมาพูดกันอย่างนี้ก็ไม่รู้คุณคุณรู้กันเองคุณรู้กันสองคนก็
คือก่อนหน้านี้คุณการก็ได้มีการเอาไลน์ออกมาแฉนะฮะบอกว่าคุณเสกได้มีการส่งไลน์พูดคุยกับเธอนะครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอนะฉันรักเธอที่สุดรักเธอคนเดียวอย่างเงี้ย
แล้วก็จะเข้าไปรับเธอกับลูกมาอยู่ด้วยกันอายุด้วยกันห้าคนนะพร้อมกันนู่นนี่นั่น
แต่หลังจากนั้นก็มันมีประกาศข่าวว่าตัวเองมีลูกอีกคนหนึ่งคุณการก็เลยเจ็บใจ

คุณการจะไปเจ็บใจทำไมก็ในเมื่อหย่ากันไปแล้ว

จะไปเจ็บใจทำไมแล้วทำไมคุณการไม่หยุดสักทีบางคนบอกว่า
รู้แล้วล่ะเพราะที่เสกมาอยู่กับคุณการเพราะแบบนี้หรือเปล่า

คือมันมันเป็นสองมุมถามว่ามีดีตรงไหนผมว่า
ผมไม่รู้มีดีตรงไหนนะแต่ผมรู้อย่างหนึ่งว่า

ใช่ เพราะลูกมีเพื่อนมีสังคม
ก็นี่ไงนะฮะมีสังคมที่เขาต้องอยู่
และการที่พ่อแม่เองอันนี้คือผมไม่ได้ว่าใครไม่ได้นะ
แต่ในฐานะที่ผมมีลูกเหมือนกันเนี่ยก็รู้สึกว่า
บางทีไอ้การทำแบบนี้เนี่ยมันผลมันไปตกอยู่ที่ลูก

จริงเรื่องบางเรื่องมันคุยกันภายในดีกว่า

เมื่อวานนี้ก็วันที่หนึ่งตุลาคม
ก็มีการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันแรกแล้ว
ต้องบอกเลยว่าคนไทยก็แห่ไปรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ผู้มีรายได้น้อยกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
วันแรกก็มีผู้มาใช้บริการแล้ว สองแสนห้าหมื่น คนนะคะ
นางสาวสุธิรัฐรัตนาโชธอธิบดีกรมบัญชีกลาง

ที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง

กรมบัญชีกลางก็ได้รับทราบข้อมูลว่า
ผู้มีสิทธิ์ได้นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น
ไปซื้อสินค้าที่ร้านทงฟ้าประชารัฐ
ตามจังหวัดต่างค่ะเป็นจำนวนมากเลย

พบว่าปัญหาการใช้งานก็มีอยู่บ้างเล็กน้อย

ช่วยดูแลการใช้งานในทุกด้านอย่างใกล้ชิด
รวมทั้งให้บุคลากรของสำนักงานคลังจังหวัด

ช่วยดูแลแก้ปัญหาต่างด้วยนะคะ
ซึ่งสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น

สำหรับผู้มีรายได้เกินกว่า สามหมื่น บาทต่อปี
และ สามร้อย บาทต่อรายต่อเดือน
สำหรับผู้มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี
ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้า
กระทรวงพลังงานกำหนดก็ สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน
ค่าโดยสารรถขอสมกรถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
ค่าโดยสารรถบขศก็ห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
แล้วก็ค่าโดยสารรถไฟห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือนด้วยนะคะ

ประชาชนก็แห่ไปเริ่มใช้งานกันแล้วนะคะ
มีการเอาไปรูดบัตรซื้อของจับจ่ายสินค้า
อย่างที่อ่างทองเองก็ไป
ประชาชนก็ไปรอคิวกันตั้งแต่เช้าเลย
แล้วก็ห้างเปิดปั๊บทุกคนก็เข้าไปใช้บริการ
แล้วก็พูดว่าดีใจมากที่รัฐบาลไม่ทอดทิ้งประชาชน
บางคนก็บอกว่าพอใจเป็นอย่างมากเลย
แต่ร้านที่รับบัตรยังมีน้อยเกินไป
ก็เป็นปัญหาเล็กน้อยเท่านั้นเอง
หลังจากนี้ต่อไปน่าจะใช้กันได้แบบสบาย

เอาละครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ

มาก รถติด นะครับ ในกรุงเทพนี่โอ้โหสนั่นตกแต่เช้ายังไม่หยุดน้ำจะท่วมแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาละค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ
กำลังดูฟังฟังคำที่คุณการ
ที่คุณการเขาแถลงอยู่นะฮะทางไทยรัฐทีวีในอินสตาแกรมเขาเอามาลงแล้วนี่นะฮะ
ลองเข้าไปฟังคุณการเขาพูดได้

ไม่ใช่รอเงินเสกเพราะเสกไม่ได้ให้เงินพี่ใช้ น้องเขาน่ารักนะคะ ลูกน่ารัก ก็คุยกันปกติ แต่ไม่เลี้ยงลูก เอง เสกก็ไม่อืม อืม โอเค นะฮะอืม วันนี้ก็ต้อง บอกว่า

อากาศข้างนอกก็ตกหนักกันทั้งวันด้วยนะคะตอนนี้ระบบรายก็เลยล่มเลยเนื่องจากฝนตกนี่แหละค่ะ
ก็กำลังแก้ไขกันอยู่ นะคะ ไลน์ของเราไลน์ของเราค่ะไลน์ของเราค่ะ ของไทยรัฐทีวีนะคะ หมายถึงไลน์ของเรานะครับ เออ นะฮะ
โอเคมาเรื่องของผมก่อนนะฮะแหมกำลังติดตามเรื่องเสกเลยไม่ได้หาข่าวมาดูเลยนะครับ อืม
มาเรื่องนี้มาเรื่องนี้นะฮะสุดหลอนนะฮะหนุ่มซ่อมบ้านไม้อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
อยู่ดีๆไปถ่ายรูปติดวิญญาณปริศนาเข้ามา เป็นเงาของใครไหน อุ้ย จ เอ้ย ก็มีคน เหมือนเกาะอยู่ตรง
จริงนะนั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ จริงจริงจริงเห็นไหม เออเนี่ยนะ นี่นะ ผู้ชาย
เขาบอกขนหัวลุกกันเป็นแถบนะครับหนุ่มรับเหมาก่อสร้างเหมาซ่อมแซมบ้านไม้หลุยที่ลำปาง
อายุกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีถ่ายรูปอวดเพื่อนแต่นั้นติดวิญญาณปริศนาที่หน้าต่าง
บอกว่าต้องจุดทูปขอขมานะฮะแถมให้โชคถูกหวยด้วยนะครับ โอ้โห
อยู่ที่อำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นบ้านไม้โบราณสองชั้นอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
โดยชาวบ้านนะฮะในพื้นที่เนี่ยเรียกว่าบ้านหลุย
หลังมีกระแสข่าวนะครับว่ามีผู้ถ่ายรูปเนี่ย
ติดวิญญาณภายในบ้านออกมาด้วยนะครับก็ดังกันใหญ่เลย
นายเสกสรรนะฮะเมืองงาวนะครับอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ถ่ายภาพวิญญาณมาเปิดเผยนะครับบอกว่า
ตัวเองเนี่ยได้มารับเหมาซ่อมแซมบ้านหลังดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน
โดยเมื่อมาถึงก็ให้คนงานไปลื้อไม้บนบ้าน
โดยไม่ได้จุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
และตนเองก็ได้ถ่ายภาพถ่ายภาพโชว์เพื่อนนะครับ
ว่าตัวเองมาซ่อมแซมบ้านหลุยนะ
ทั้งนี้หลังจากนั้นตนก็ได้มีการโพสต์ภาพลงเฟซบุ๊ก
ส่วนตัวเมื่อวันที่ สิบสอง กันยาปี หกสิบ นี่แหละ
กระทั่งเช้าวันที่สิบหกกันยานะฮะ
เพื่อนก็บอกว่าภาพดังกล่าวเนี่ยมันมีเงาแปลกนะ
เหมือนมีชายชะลาคนหนึ่งอยู่บริเวณที่หน้าต่างชั้นสอง
หลังจากนั้นก็เลยไปเช็คภาพแล้วก็ขยายรูปดู
ตกใจคุณผู้ชมขนหัวลุกสู้เลย
เพราะว่าเจอเงาดังกล่าวอยู่ในภาพจริงนะฮะ
ที่ขณะถ่ายภาพเนี่ยไม่มีใครอยู่บนบ้านเลย นะครับ อืม

ตนก็เลยมาจุดทูปขอเข้ามาแล้วขออนุญาตซ่อมแซมบ้าน
โดยเชื่อว่าเงาดังกล่าวน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ที่ดูแลบ้านหลังนี้นะครับ
และสิ่งที่น่าแปลกใจคือมาเจอเลขที่หลังประตูบ้านคือ
คูณสาม มีคูณสามคืออะไร หนึ่งสี่ มีคูณสามให้เลยเหรอคะ
ห้าสิบ ห้าสิบเซนนะไม่ใช่ห้าสิบบาทเดี๋ยวคนจะคิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสิบบาทนะฮะ
คูณสามนะครับก็เลยพูดลอยนะครับว่า
หากถูกเลขเนี่ยจะไปทำบุญนะครับปรากฏว่า
ก็เลยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
และที่ผ่านมาคนงานก็ไม่เคยมีใครเจอเรื่องลึกลับแบบนี้อีกเลยนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าท่านคงจะช่วยคุ้มครองนะครับ

เป็นเหมือนคนแก่จริงนะกำลังทำอย่างนี้อยู่นะ

เป็นเหมือนคนจีนเป็นเหมือนคนจีนเลยนะ

คือบ้านนี้มันจะสวยมากคือแบบเหมือนคล้ายว่าเป็นพวกพ่อค้าไม้เมื่อก่อน
เขาก็จะแบบสมัยก่อนใช่สร้างไว้สวยมาก

หลังก็ไม่มีใครอยู่แล้วเป็นขององค์กรป่าไม้อุตสาหกรรมอย่างนี้
ตอนนี้เขาก็พยายามจะ ใช่ เขาลือกันนะว่ามีผีมีอะไรแถวนั้น

หลังก็คนก็หายไป

อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามาฟ้องเราได้ว่าบ้านก็มีผีนะ

เอามาดูอากาศบ้านเราดีกว่าค่ะ

แต่ว่าจะบอกว่าทางเหนือเนี่ยอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ
ชีเดือนเริ่มเย็นแล้วก็มีทะเลหมอกในช่วงเช้า
อุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศา

ก็ที่พักก็ถูกจับจองล่วงหน้ากัน
ส่วนมากก็เป็นชาวจีนแล้วก็ญี่ปุ่นคาดว่า
ในปีนี้เนี่ยจะมีมากกว่าปีก่อนเลยทีเดียวนะฮะ
ก็วันนี้นะคะก็คือวันที่สองตุลาคมเนี่ย
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศบนภูชีฟ้าภูชีดาวแล้วก็ชีเดือน
ของจังหวัดเชียงรายอากาศเริ่มเย็น
มีทะเลหมอกในช่วงเช้าอุณหภูมิก็ประมาณ สิบแปด องศาค่ะ
ด้านผู้ประกอบการรีสอร์ทเผยเลย
เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากขึ้น
เฉพาะช่วงวันหยุดนะฮะเสาร์แล้วก็อาทิตย์
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด
ก็มีชาวจีนมีญี่ปุ่นมาเที่ยวมากขึ้น
มียอดจองห้องพักล่วงหน้านะฮะ
เพิ่มมากนะฮะ
ตรงตอนเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมค่ะ

นายลักษณ์ ภารจำนะฮะ
เป็นเจ้าของลักรีสอร์ทภูชีฟ้า
ผู้ประกอบการห้องพักของภูชีฟ้าเผยว่านะคะ
ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักตลอด

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัด
คนที่จะมาในช่วงนี้ก็จะชอบชมทะเลหมอกที่เกิดจากไอน้ำหลังฝนตก
ซึ่งก็มีความสวยงามไม่แพ้ทะเลหมอกในช่วงฤดูหนาว
โดยในช่วงนี้จะสามารถชื่นชมกับความงามตามธรรมชาติได้มากกว่า
เพราะว่าคนเที่ยวน้อยมาก
ทางรีสอร์ทนี่ก็คอยเตือนนะคะว่า
ให้นักท่องเที่ยวช่วยกันระมัดระวังในการเดินขึ้นลงภูชีฟ้า
เนื่องจากทางลื่นแล้วก็ไม่สมควรที่จะสวมรองเท้าที่มีพื้นที่ไม่มีดอกยาง
แล้วก็รองเท้าส้นสูงเพื่อป้องกันอันตราย

ว่าปีนี้นักท่องเที่ยวก็จะมากกว่าทุกปีเลยทีเดียว

ใหญ่มากไหมล่ะ เขาก็ใหญ่สิเขาไม่ใช่ใหญ่ได้ไงแล้วก็ นี่ เย็นสบายไหมคะคุณแม่

ดีมากคืออากาศดีอะ

เราจะบอกว่าตอนเที่ยงบ่ายเนี่ย

แต่พอตอนเช้านะตื่นมานะแล้วไปทำบุญนะ
อากาศชื่นใจไม่ร้อนไม่มีเหงื่ออะไรเลย
คนมันถึงได้ไปเขาใหญ่
คือเขาบอกว่าแถวนั้นนะเขาใหญ่เขาเขียวเลยเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นที่ที่แบบมีโอโซนที่แบบดีที่สุด
ใช่แล้วไปรู้จักคนนะ
ที่เคยทำงานเกี่ยวกับโฆษณา
เขาก็ไปอยู่ที่นั่นเห็นเขาแล้วจำไม่ได้
คือเขาดูสดใสหน้าตึงแบบมีความสุข

พี่ไปกับเพื่อนมหาวิทยาลัย

ไปเดี๋ยวสิบสองไม่อยู่แล้วช่วยดูแล

ต้องบอกว่าเหล่าศิลปินแล้วก็ดารานะคะ
ร่วมกันงานกุศลนะคะก้าวเพื่อชีวิต
รับเงินบริจาคเพื่อระดมทุนจัดซื้อครุพันธ์
ทางการแพทย์มอบให้กับโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
ก็เริ่มเดินจากอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริขันไปยังโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งใช้ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร

ต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะวันที่หนึ่งตุลาที่กองกำกับการสอง
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
ก็มีนายรุธประทีปธรรมพีพัฒน์นะคะ

ร่วมด้วยคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ร่วมเปิดงานเดินเท้าการกุศลเก้าเพื่อชีวิต
เป็นชุดแรกค่ะออกจากอำเภอหัวหินไปยังโรงพยาบาลศิริราชระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตร รวม เจ็ด วัน
เพื่อระดมทุนจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ในอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา
โรงพยาบาลศิริราช ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ต้องบอกเลยว่ามีศิลปินดาราไปร่วมงานกันแบบจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณมาริโอมาวเลอร์คุณป๋อนัทวุฒิคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ
คุณลูกเกดเมธินีคุณก้องปิยะคุณนานารายบีน่าป้าแจ๋วยุทธนา
คุณใหญ่อามาตนะคะคุณไดอาน่าแล้วก็มีเหล่าแฟนคลับจำนวนมากเลยทีเดียวไปร่วมกัน
บริจาคเงินแล้วก็ถ่ายรูปกับเหล่าศิลปินดาราเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ
ทั้งนี้ก็ก่อนปล่อยตัวเดินเท้าการกุศลดาราศิลปินและคณะผู้จัดงานทั้งหมดก็ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดไม่ได้ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
จากนั้นก็เริ่มออกเดินรับบริจาคไปตามถนนเพชรเกษมค่ะมุ่งหน้าสู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
มีตำรวจทางหลวงคอยดูแลความปลอดภัยตลอดระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดตุลาก็จะมีดาราศิลปินมาร่วมกันเดินเป็นจำนวนมากเลย
สำหรับประชาชนที่อยากจะร่วมกันบริจาคนะคะก็สามารถบริจาคเงินผ่านทางเว็บไซต์ของโรงพยาบาลศิริราชได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
หรือว่าอยากจะบริจาคผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็ได้เลยนะคะ กดดอกจัน เก้าแปดสี่ ดอกจัน หนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ
สมทบทุนก็ หนึ่งร้อย บาทต่อครั้งด้วยกันนะคะ ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม
ก็ได้ทุกเครือข่ายเลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมด้วยค่ะ
นะครับโอเคนะฮะก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วมีคุณเจมส์จิไปด้วย

พี่เหมียวตรงพี่เหมียวไป พี่เหมียวไปค่ะพี่เหมียวเดินจากของทางชะอำแล้วเดี๋ยวก็จะเดินมาเรื่อย

ไปเดินที่นี่ ปวรักษ์ พี่เหมียวเดินอยู่เดินอยู่
ใช่พี่เหมียวปวัณรัฐไปเดินอยู่ค่ะ

อืมนะแล้วก็ต่อกันมาเรื่อยค่ะก็จะถึง
พี่เหมียวไปร่วมด้วย ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะเหมียวเรา
ช่วงหน้านะครับเรามาคุยข่าวบันเทิงกัน

เอาล่ะค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่
บันเทิงนะคะก็น่ายินดีนะคะกับเนยโชติกาค่ะ
แม่ท้องแก่มากแล้วนะก็จัดปาร์ตี้นะก็เรียกว่า

นะฮะนี่นะฮะ Welcome baby. ใกล้ๆจะ
โอเค ดูสิโอ้โหพุงใหญ่มากเลยนี่นะฮะ
ทุกอย่างบรรยากาศเป็นสีฟ้าสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็อุ้มท้องได้แปดเดือนแล้วนะคะอีกไม่นานก็จะคลอดออกมาแล้วนะคะ
ก็มีสามีสุดหล่อคือคุณอามจันสิริด้วยนะคะ
ก็พ่อแม่แอบตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าการจัดงานปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์เนี่ยนะคะ
ก็เป็นการต้อนรับลูกชายนะฮะซึ่งก็
มีเด็กไปเยอะเลย ใช่ใช่
ในงานเนี่ยก็เป็นโทนสีฟ้าหมดเลยนะคะ
เพราะมีลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างนี้มาประดับนะฮะ
ก็มีคับเค้กซึ่งก็น่ารับประทานมาก

ก็เป็นการรับขวัญโดยการที่แบบว่า
คนที่ไปงานก็มีของของขวัญไปให้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
แม้จะเป็นคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดแต่คุณสังเกตไหม
น้องเขายังสวยอยู่เลยนะสวยมากเลยทีเดียวนะสวยไม่แพ้
ตอนที่ยังไม่ท้องอะนึกออกไหมฮะอืม

ว่าที่คุณพ่อและคุณแม่ไว้ล่วงหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ
อืมนะคะ แต่ตอนผม มาอยู่ไม่มีผมไม่มี มีไหม
ผมก็รู้อย่างเดียวว่าผม
ตอนที่จะคลอดโทรถามแต่หมอดู

คลอดก่อนกำหนดคือกำหนดเขาให้อีกสองอาทิตย์ถึงจะคลอด

แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาตั้งใจเอาไว้ว่า
จะให้คลอดวันนี้เลิกนี่อะไรอย่างนี้
พอรู้ว่าต้องคลอดคืนนั้นแล้วเพราะว่าท้องบีบมากไง
แล้วหมอก็มาตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่าให้ยากันคลอดไว้
ก็ไม่อยู่ก็จะออกให้ได้อะไรอย่างนี้
สุดท้ายก็เลยต้องโทรหาสินแส

เวลาไหน ตี๓โทรไปหาตอนตี๓
ก็บอกว่าให้คลอดเลยตอนตอน
หรืออีกเลิกหนึ่งคือห้าโมงห้าโมง
เย็นอะไรอย่างนี้เป็นช่วงเวลาและอีกอย่างหนึ่งคือ
เขาบอกว่าคลอดไปเถอะยังไงก็เป็นวันลอยกระทงสิบห้าข้ามเดือนสิบสองพอดี ก็เลยก็เลยคลอดเป็นวันลอยกระทง อืม
ก็นี่ยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แหมนะเด็กแป๊บมันก็รู้เรื่องแล้ว ดื้อมาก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
ตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ
แต่หลังจากออกผลสลากินแบ่งรัฐบาลมาแล้วนะครับ

ปรากฏว่าตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัว

เขาบอกพอดีเลยแบบไม่ต้องกลับกันเลยให้เสียเวลานะฮะ
งานนี้แฟนคลับก็เลยคอมเมนต์กันใหญ่นะฮะ

จริงแล้วเขาบอกอะไรเนี่ยแปดห้าสอง
ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรแปดห้าสองอะ ถนน ถนนที่พักหรืออะไรของรูปนั้นหรือเปล่า โค้ดอะไรของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ

คาดว่าจริงแล้วตัวเองก็บอกไม่ได้ตั้งใจใบ้หวยหรอก
แต่แต่อยู่นี่มันสองตัวตรงอะนะฮะ
ก็ต้องหลายคนบอกไปลองจับตาดูในครั้งหน้า

ของพี่เรื่องม้าใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราไม่เดินเขาเรียกว่าอะไร

คุณต้องโดนนะครับคุณต้องโดนกสทชนะครับ

ไปซื้อลอตเตอรี่แถวหน้าเซเว่น

นั่นไง แล้วก็เลขเจ็ดเต็มไปหมดเลย
ก็มีหนึ่งตัวมีสี่ตา
อ่าหนึ่งตัวนะมีสี่ตา

จิ้งจกจิ้งจกคือเจ็ดถูกไหมฮะ

มีสี่ตาที่อ่านอย่างนั้นนะ

ให้วิ่งวิ่งไปซื้อ
ลอตเตอรี่ที่หน้าเซเว่น เท่านั้นเอง ไปซื้อซะ คนก็เลยถูกกันเต็ม
ไปหมดเลยอืมโอเค ไปไปไป
มา อะไรเหรอ กสทชยิ่งบอก

ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ

ชื่นมื้นกันเลยทีเดียวค่ะคุณป๊อกก็พาว่า

ด้วยพ่อคุณแม่นะคะไปทำบุญวันเกิดย้อนหลังด้วย

สำหรับคุณป๊อกนะคะล่าสุด

ว่าที่เจ้าสาวคุณมากกี้ราศี

แต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นซีนครอบครัว
ที่เห็นแล้วมันดีต่อใจจริงค่ะ

ขึ้นมาเนี่ยนะฮะที่เขาส่งมาเนี่ยคือที่เวกัส อ่าใช่ใช่มีการกราดยิง
กราดยิงกันในในคอนเสิร์ตที่เวกัสคนตายตอนนี้เนี่ย ห้าสิบละ เจ็บประมาณสองร้อยเหรอ โอ้โหน่ากลัวมากเลย มากกว่ามากกว่า ห้าสิบแล้วเหรอ มาก แล้วก็มาอะไร
งานข่าวอยู่นะ ซี เอ็น เอ็น อืมอืมนะฮะก็เราขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะฮะที่เวกัส นะครับ คอนเสิร์ตหนึ่งนะฮะ โอเคครับพี่ม้า น่ากลัวเนาะ กลัวจังเลย ค่ะ อะอันนี้ก็คุณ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

อืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอืมอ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
เป็นสื่อมวลชนไหม เป็นสิคะ เราเป็นกระบอกเสียงสื่อสารกับประชาชน เป็นใช่ไหม ผมตอบไปว่า ใช่

ใครคุณจะเป็นใคร

ดูสิ พี่มดดำเขาเป็นตัวของตัวเอง เอาเป็นตัวของตัวเองไม่เป็นสื่อนะมดดำ
จริงกับพี่นิ้วชาเหรอใกล้แล้วมั้ง

เอ้าพรุ่งนี้กลับมาเจอกับพวกเราได้ไหม

ดูแลตัวเองกันดีนะคะอากาศแบบนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ